คุณผู้ชมค่ะมาดูหัวใจแห้งเหี่ยวกัน

ของแน็กชาลีเห็นตาแน็กเป็นคนตลกแบบนี้
แต่พออกหักขึ้นมาจุกแล้วก็เจ็บอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
คือเจ้าตัวเนี่ยเคยออกมาเปิดใจกันไปแล้ว
สำหรับความรักครั้งนี้ที่อาจจะจบไม่ค่อยแบบว่า
เวรี่แฮปปี้อะไรเท่าไหร่กับน้องเก๋ไก่สไลเดอร์นะคุณผู้ชมนะ
เอฟซีบอกว่าก็บ่นเสียดายอยู่ไม่น้อยเลย
เพราะว่าคู่นี้เขาก็น่ารักกันทั้งคู่
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่น้องเก๋ไก่เขาออกมาเปิดใจถึงแน็กชาลีหลังจากเลิกรากันไปใช่ไหม
เก๋ไก๋บอกว่าที่จบกันไปเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้เสียดายเวลาที่คบหากันมานะ
เพราะว่ามันมีจุดที่เราสองคนเข้ากันไม่ได้จริง
เอาจริงรู้จักแน็กมาสองปีค่ะ
ที่แน็กบอกว่าคบกันมาสามปีเนี่ยคือน้องรู้จักกันมาสองปี
แต่เพิ่งมาคบกันเป็นแฟนช่วงหลังเท่านั้นเอง
ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันคงเข้ากันไม่ได้แล้วจริงแหละ
เพราะฉะนั้นไม่ไปต่อกันดีกว่า

ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะวุ่นวายเรื่องความรักหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องมีประกบพระเอกคนนั้นคนนี้ถ้าคบหากับแน็กชาลีเดี๋ยวจะขายงานไม่ได้
อันนี้เป็นแบบว่าตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตนะคะ
ตัวก็ยืนยันว่าเออเรื่องงานไม่เกี่ยวนะคะเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนเลย
แล้วก็ที่สำคัญค่ะยังยืนยันด้วยว่าการเปิดตัวคบหากับแน็กชาลีเนี่ยนะ
แล้วก็ปิดฉากรักลงแบบรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะ
สำหรับหนูรู้สึกว่าต้องหยุดแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง
คือเราลองศึกษากันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มันยังมันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไร
เราเสียดาย เวลา อืมไม่เสียดายค่ะ ไม่เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่คุยกัน เสียดายเวลา ที่คบกับแม็กไหม
ก็คุยแล้วก็เป็นคนที่น่ารักต่อกันแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้ ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ โอเคขอบคุณมากค่ะลูก thank you insert ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องยังดูซีเรียสนะในการให้สัมภาษณ์เพราะปกติน้องเก๋ไก่เป็นคนแบบสดใสอเลิศ
แบบดูแบบบทซีเรียสจริงจังดึงเสียงลงต่ำนิดนึง ทิ้ง
ทิ้งกันไปฉันคงจะลงลืมเธอสักวัน
อยากจะร้องคลอไปแต่ร้องไม่ถูก
กลัวเดี๋ยวแบบจะเหลวเป๋วไปกว่านี้